บอกว่าซื้อเจ๊สั่งลุยจริงคุณผู้ชมค่ะ
คุณบุ๋มปนัดดาคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยว่าอ่านข่าวนี้แล้วมันโมโหคุณผู้ชม
โดยก่อนหน้านี้แม่บุ๋มนะคะก็ทั้งไลฟ์สดนะ
แล้วก็ทั้งโพสต์ด้วยความเสียใจ

ได้รับการประกันตัวออกมาค่ะด้วยเงิน สองแสน บาทพี่พลอย
ล่าสุดนะคะแม่บุ๋มค่ะโพสต์อีกแล้ว

ขณะนี้มีผู้เสียหายติดต่อกันมามากกว่า ยี่สิบ คนแล้ว

หลายรายการนะคะมีการพาดพิงถึงนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
จุดๆว่าทั้งโดนแล้วก็แอบให้ความช่วยเหลือคนร้าย
แม่บุ๋มเนี่ยเขียนบอกไว้ด้วยนะคะว่าเรื่องนี้จะไม่ยอมให้จบง่าย
ขอสืบก่อนหากคืบหน้าอย่างไรจะแจ้งให้ทราบ
ซึ่งคุณบุ๋มเนี่ยบอกว่าหากเป็นเรื่องจริงนะจะเสียใจมากเลย
คนเราต้องแยกแยะผิดถูกให้เป็นนะ
คุณก็เป็นผู้หญิงทำไมไม่เห็นใจเด็กผู้หญิงที่โดนแบบนี้บ้าง
เสียใจมากโดยที่คนที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะ
ก็ให้กำลังใจแม่บุ๋มให้สู้ค่ะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะก็เลยขอสอบถามไปถึงแม่บุ๋มนะ
แล้วก็แม่บุ๋มค่ะทราบชื่อนักร้องลูกทุ่งคนนี้แล้วด้วย
ก็อึ้งไปเลยเหมือนกันเพราะว่าเธอก็มีชื่อเสียงนะคะ

ถ้าเป็นเรื่องจริงนะแม่บุ๋มบอกว่าจะไม่ยอมให้ลอยนวลเด็ดขาดเลย
แล้วก็อย่างที่บอกไปค่ะตอนนี้ขอรวบรวมข้อมูลกันก่อน
อย่างไรก็ตามนะคะหากผู้ปกครองท่านใดค่ะประสงค์แจ้งเหตุ
ที่แม่บุ๋มนั้นได้โพสต์ได้เลยคุณผู้ชมค่ะ
คนแบบนี้อย่าปล่อยให้ลอยนวลทำได้ยังไงมาเป็นสิบปี

นะคือมันเกินไปจริงแล้วได้ประกันตัวด้วยเงินสองแสน
ซึ่งพี่บุ๋มเองก็ไปสืบทราบมาทีหลังว่ามีคนคอยช่วยเหลือ
ซึ่งก็เป็นนักร้องดังทั้งโดนแล้วก็ทั้งให้ความช่วยเหลือคนร้าย

ก็เดี๋ยวรอให้พี่บุ๋มรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็อัปเดตข้อมูลกันอีกทีนึงที่แน่

มีคนเข้าไปร้องทุกข์กันเยอะเลยก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรแหละ
ก็เดี๋ยวรอดูกัน อีก ทีนึงนะ คะใช่แล้วค่ะ สู้ๆนะคะพี่บุ๋ม